รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะเนาะ
จากที่คอยมารอคอยมาก็ปี
ธิบาย ต่อไปคะ ก็คงเดี๋ยวเดี๋ยว
เจนตรงนี้ข้อมูลเหล่านี้คืออยากจะกล่าวขอบคุณใครบ้างก็ขอบคุณและขอบคุณท่าน
คนที่ให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลยก็ผมไม่ผมไม่รู้จะ
ขอบคุณทุกคนยังไงก็ฝากสื่อด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
ค่อนข้างที่จะมัดแน่นด้วยนะคะส่วนใหญ่ ครับครับก็ อย่างนี้แล้วจะมีการฟ้องกลับหรืออะไรยังไงบ้างไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรึกษาทนายจริงเนาะเราเรา